ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ปฐุมธานีโอ้นักเรียนขาสั้น
ครับ โอ้โห ตีกันเหรอ เขาก็ตีกันเหมือนกันนะคะ ขาสั้นนะคะ โอ้
อายุสิบกว่าเท่านั้นเองค่ะสิบสามสิบสี่สิบห้า
ปาระเบิดกันบ้างอะไรกันบ้างแล้วคือชาวบ้านแถวนั้น
ร้านคงร้านค้าเขามีกันเต็มไปหมดที่ ปทุมธานีครับ
เขาบอกไม่ไหวแล้วลูกค้าไม่กล้าเข้าร้านกันเลย

ถามว่าชาวบ้านแถวนั้นเขาจะกลัวไหมคะนี่นะคะคุณผู้ชมได้ยินเสียงระเบิดตุ้มตาม
กล้องวงจรปิดนะคะตรงท่ารถประจำทางหลังโรงภาพยนตร์เก่าที่ตลาดเจริญผลนะคะ
อำเภอเมืองปฐุมธานีโอ้ยเห็นเหตุการณ์แบบนี้หมดเลย
หลังเลิกเรียนของวันที่เก้าธันวาคมกลุ่มนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาค่ะ
กางเกงขาสั้นชายหญิงนั่งรวมกลุ่มกันหลังเลิกเรียนจู่นักเรียนอีกโรงเรียน
ขี่มอไซค์มาปาปูงปงปั๊มแล้วมาไล่ทำร้ายกลุ่มนักเรียนที่เขานั่งกันอยู่
ใช้ทั้งอาวุธปืนบ้างมีดบ้างไม้บ้างปลาระเบิดปิงปองอย่างที่เห็น
เสียงเนี่ยดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วนะคะควันเองก็ลอยฟุ้งกระจายไปหมดเลย
สะเก็ดระเบิดปิงปองอีกอะ ไปกระเด็นใส่สิ่งของชาวบ้านร้านค้าตรงนั้นอีกนะคะ ครับ
คนที่ผ่านไปมาตรงนั้นเขาก็หวาดภาวะกลัวกันไปหมดโอ้โหและในขณะเดียวกัน
น้องตรงนั้นที่เขานั่งอยู่ตอนแรกพอมาถึงตุ้มเขาวิ่งหนีกระเจิงเลย ครับ
พ่อค้าที่อยู่ตรงนั้นค่ะชื่อว่าคุณต้นในต้นอายุสี่สิบแปดปีบอกแบบนี้
โอ้ยคุณนักข่าวบ่อยจ้ะบ่อยอะไรพี่ทุกวันตั้งแต่เปิดเทอม
พี่บอกแบบนี้พี่ต้นบอกเกือบทุกวัน
เพราะอะไรนักเรียนมารอรถประจำทางตรงนี้ใช่ไหม
แล้วมันจะมีกลุ่มผู้ก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนสามคนบัง
กี่คนบ้างหมวกกันน็อกปิดบังใบหน้ามาแบบอาวุธครบมือ
มาไล่ทำร้ายแล้วก็ปลาระเบิดปิงปองดังสนั่นนั่นแหละ
อย่างที่เห็นในคลิปใครหนีไม่ทันก็บาดเจ็บกันไป
พี่ต้นบอกเอือมระอากันหมดที่สำคัญกลัวที่สุดคือ
กลัวโดนลูกหลง ทางด้านของสองสามีภรรยาเจ้าของร้านอาหารที่อยู่ตรงนั้นค่ะ
ชื่อว่าพี่ก้องและพี่ชมพู่บอกเดิมทีก่อนหน้านี้นะพี่นักข่าว
จะมีลูกค้ามานั่งกินข้าวประจำพอเกิดเหตุปุ๊บลูกค้ากลัวหมด
เพราะกลัวว่าจะโดนลูกหลงไม่มีใครกล้ามาย่านนี้เลย
เด็กนักเรียนที่มานั่งกินอาหารในร้านของพี่เขา
ก็ไม่ได้ว่าเห็นว่าไปหาเรื่องกลุ่มคนก่อเหตุนะ
แต่กลับถูกไล่ทำร้ายอยากให้จับกุมหน่อย
จับคนที่มันทำเนี่ยไปลงโทษให้เข็ดหลาบ
เพราะมีแบบนี้เป็นประจำอะฟังเสียงพี่เขาทั้งคู่หน่อยค่ะ
เด็กมาถึงกับมอเตอร์ไซค์อาวุธครบมือนะมีดปืนระเบิด
ฮะ โอ้โหเด็กเด็กนักเรียนก็เยอะแยะ
ก็หวาดกลัวกันนะฮะร้องไห้บางคนร้องไห้เนอะ

ก็มีผมใช่อย่างผมทำเป็นร้านอาหารอยู่เนี่ย
เด็กนักเรียนที่เขาดีหรือว่าคนดีอย่างนี้
เขาก็มีความรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย ไม่ปลอดภัยมันไม่ปลอดภัย

คุณผู้ชมฟังแบบนี้แล้วเนี่ยอย่าได้คิดผ่านมองผ่านนะ
เจ้าหน้าที่ค่ะนี่คือความเดือดร้อน
และความเดือดร้อนนี่มันส่งผลจริงๆนะคะในระยะยาว
เพราะหนึ่งถ้าคนที่จะมาพี่เขาขายของไม่ได้แล้วถูกไหม

แล้วเกิดวันหนึ่งมีคนโดนลูกหลงทำยังไง
ทางด้านภูมิกับการสพเมืองปฐุมธานีท่านว่ายังไง

เมื่อวานนี้มีการติดตามกลุ่มนักเรียนที่ก่อเหตุแล้วนะ
มีสถาบันการศึกษาสองแห่งในปทุมธานี

ที่แรกเนี่ยมี สิบสอง คน อายุประมาณ สิบสี่ถึง
สถาบันที่สองมีสิบเอ็ดคนอายุประมาณสิบห้า
นำตัวทั้งหมดมาที่โรงพักแล้วมีการตรวจยึดอาวุธมีดไว้สี่เล่ม
มีรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะคะอีกสองคัน
เขาบอกว่ากลุ่มนักเรียนที่ก่อเหตุทั้งหมดเนี่ยยังเป็นเยาวชน
ฉะนั้นเนี่ยคุณคิงการที่เป็นเยาวชนเป็นเยาวชนจะต้องเชิญตัวผู้ปกครองมา
แล้วก็ต้องมีตัวแทนจากสถาบันการศึกษามาด้วยเพราะอะไร
ต้องมาลงชื่อรับทราบในการทำทันบนกับกลุ่มนักเรียนเหล่านี้
และที่สำคัญหาแนวทางป้องกันปรึกษาพูดคุยกัน
จะต้องไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอีก
แหมการกระทำแบบนี้ตำรวจบอกนี่มันไม่เกรงกลัวกฎหมายเลย

โอ้อะกับคนครอบครองอาวุธมีดด้วยมีคนเนี่ยมีอาวุธมีดไว้สี่คนน่ะนะคะ

โอ้เห็นแล้วกลุ้มใจแทนพ่อแม่นะคะ
พกไปทำไมเนอะเป็นนักเรียนแท้ๆสงสาร พ่อกับแม่ด้วยนะฮะ นั่นน่ะสิเนาะค่ะ